มาร์ทโฟนเครื่องเล็กๆแบบนี้นี่สามารถทำได้หลายอย่างจริงๆเลยนะคะ
ตอนนี้เขาทำคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
รูปร่างเนี่ยลักษณะก็จะเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดเนี่ยสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนความคมชัดของหน้าจอสูงสุดก็สามารถใช้ทัชสกรีนได้ ใช้ร่วมกับหน้าจอหรือว่าคีย์บอร์ดได้อีกด้วยค่ะ
เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์จิ๋วนี้จะเริ่มจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น
โอ้โห ล่อตา ล่อใจ แบ บนี้ ต้อ ง รอ ดู กันนะคะว่า อ อกมาแล้ วเนี่ย หน้าตา แล้ว ก็สเปคจะถู กใจใครหลายคนหรือ เปล่า A Finnish company says it wants to change the computer world with this portable device.